ตัวต้องหลายพัน แต่กูซื้อมาแค่ร้อยเดียว ตอนที่เองเดินออกไป กูเห็นอะไรแปลกๆว่ะ

หล่อล่าผีวันจันทร์ที่ สิบเก้า มิถุนายนนี้ สี่ทุ่ม